คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเป็นเจ้าของรถคันนี้ขับมาอยู่ดีแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมจะตั้งสติแบบเธอคนนี้ได้ไหมครับ
อยู่ดีแผ่นไม้นะครับก็ลอยเข้ามาฟาดที่หน้ารถคนขับแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงแต่สติดีครับ
ค่อยเอารถเข้าข้างทางได้เพื่อเอาแผ่นไม้ออก
เพราะดีนะครับมันเป็นไม้อัดครับแล้วรถเก๋งก็แล่นมาไม่เร็วจึงทำให้หน้ารถไม่เสียหายมากนัก

ตอนแรกเจ้าของรถเก๋งคิดว่าคงหล่นมาจากรถกระบะที่แล่นอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
แต่เมื่อดูคลิปจากกล้องหน้ารถอย่างละเอียดแล้วจึงเห็นว่า
ไอ้ไม้อัดเนี่ยมันหล่นอยู่บนถนนครับพอรถกระบะวิ่งผ่าน
แรงลมมันก็พัดไม้อัดปลิวมาใส่หน้ารถของเธอปักก็ให้แบบนี้ฮะนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนทางไปอำเภอดอยสะเก็ดในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เจ้าของรถเก๋งไม่ได้แจ้งความนะครับแต่เอาคลิปมาโพสต์
ท่านต้องบรรทุกให้มิดชิดอย่าให้ร่วงหล่นลงมานะครับ
เพราะว่าลองคิดดูสิครับถ้าไม้อัดต่อให้มันเป็นไม้อัดเนี่ย
โดนรถมันก็โอเคไม่เป็นไรยังเบา
ถ้ามันกระเด็นไปโดนคนขี่มอเตอร์ไซค์คนเดินถนนล่ะ
อะไรจะ จะเกิดขึ้นนะครับไม่บาดเจ็บก็อาจจะเสียชีวิตได้นะฮะ